มีเจ้าหนี้นอกระบบทวงหนี้โหด

ตบลูกหนี้เอาปืนยิงเอาปืนขู่

เพื่อส่งคลิปนี้ไปให้แม่ของลูกหนี้

ฮะ ไม่ได้ทะลึ่งพี่ หน้าเหรอ เปล่าพี่ วิ่งหัวเลยฮะทำไม หืม พกอะไรอะ ผมพกมาเฉยพี่ผมพกมาเก็บไว้ครับติดตัวไว้เฉยพี่ เลี้ยงมึงมึงรู้แต่ว่ากูบ้าจริงนะ บอกให้นะครับ
เถียงการขู่กลายเป็นเรื่องเด็กไปเลย

แต่ปืนคือเหล็กตบกระโหลกอะ

เหตุการณ์นี้มาจากเพจอีซ้อขยี้ข่าว

ได้ดูว่าถ้าหากไม่คืนเงินมาเนี่ย

มีหวังว่าลูกชายตายแน่
จากนั้นก็ส่งคลิปไปแต่แม่ไม่สยบยอมฮะ
แม่ไม่สยบยอมก็คือตอบโต้มาบอกว่า

ไอ้ฝั่งนี้บอกกูกลัวตายล่ะ
ไม่กลัวตำรวจด้วยครับกับเหตุการณ์นี้
คลิปนี้เนี่ยชาวโซเชียลมีเดียบอก

ในการข่มขู่ปืนจริงหรือไม่จริงก็ตอบไม่ได้
แต่มันคือใช้อาวุธปืนในการข่มขู่ลูกหนี้ฮะ
แต่ชาวบ้านมุมแตกเสียงแตกออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกก็คือเอาล่ะเจ้าหนี้คุณก็โหดเกินไป
อีกส่วนหนึ่งก็คือลูกหนี้ก็เฮี่ยมเหมือนกันนะ
แปลว่าอะไรลูกหนี้เฮี่ยมเจียมเจียมเวลาเข้ามาทวงเงิน
เวลามาขอกู้เงินเขาเจียมเจี้ยมมา
แต่พอเวลาเขาจะทวงเงินทวงหนี้ไม่มีตังค์จะใช้เขา
ผัดวันประกันพุ่งชาวเน็ตเสียงแตกออกเป็นเสี่ยงนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสรุปว่าก็คือเจ้าหนี้มันทำเกินไป
มันถึงขั้นควงปืนตบลูกหนี้แล้วมีการยิงขู่ยิงโชว์อีกต่างหากนะครับ

รายละเอียดไม่ได้บอกพิกัดว่าเหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ